ที่ชอบนอนดงนอนดึกเนี่ยบางทีได้ยินเสียง
หมาหอนหมาร้องเนี่ยก็ต้องคิดไปต่างนานา
ขนลุกสิยิ่งถ้าเกิดว่าได้ยินช่วงประมาณสักตีหนึ่ง
ตีสองตีสาม กำลังเวลาทำการเลย
ใช่ไงเขาก็แบบว่าอุ๊ยเป็นช่วงเวลาผีออก

มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือผู้ชายอายุหกสิบเก้าปีคนหนึ่งเสียชีวิต แล้วก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตก็ได้ยินเสียงหมาหอนแบบนี้แหละ ต่อเนื่องกัน คือมันหอนทั้งคืนอะ
ตลอดเลยค่ะท้ายที่สุดก็มาเจอคนเสียชีวิตจริง
ชาวบ้านเลยบอกอุ้ยขนลุกแล้ว
แต่ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงของเรื่องนี้นะคะ
โดยตำรวจพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิอุดรส่งเสริมธรรม
ได้มาตรวจจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็คือที่บ้านเลขที่ สามสามแปดทับหนึ่งเจ็ด
ซอยประชาสันติแปดเขตเทศบาลนครอุดรธานี
พบศพนายสนั่นพัฒนศาลอายุหกสิบเก้าปี
หงายอยู่บนถนนลูกรังหน้าบ้านหลังนี้แหละค่ะ
ซึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือนายทองยศบุญพิมพ์
เขาบอกกับตำรวจว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นอาสา

ส่วนผู้ตายเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

แต่เมื่อสองปีก่อนผู้ตายมาขออาศัยกับพี่ทองยศเนี่ยขออยู่ด้วย
เขาก็อ่าโอเคเขาก็ทำงานจิตอาสาอยู่แล้วก็อนุญาตให้อยู่ด้วย
แล้วก็เล่าถึงพฤติกรรมลักษณะนิสัยของผู้ตาย
เขาบอกว่าผู้ตายมักจะดื่มสุรา
แต่ก็ยังดีที่ไม่สร้างความวุ่นวายให้กับใคร
นานที่จะมีญาติมาเยี่ยมจากนครพนมบ้าง
เขาก็เป็นประมาณนี้มาอยู่เรื่อยนะคะแต่ก่อนที่จะมาพบศพเนี่ยตัวพี่
เขาไปทำธุระพอกลับมาบ้านอ้าวนี่มันนายสนั่นอยู่นี่นอนฟุบอยู่หน้าบ้านแบบนี้ปรากฏว่าเสียชีวิตอะค่ะ ครับ แกมันมีอาชีพเป็นหลักแหล่งก็มันมีคนจ้างทำเล็กๆน้อยๆแกก็ทำ
แต่พอตอนผมเลิกงานมาผมก็เห็นแกนอนอยู่เนี่ย

ก็เรียกเพื่อนบ้านที่เป็นกู้ชีพด้วยโรงพยาบาลศูนย์เด็ก มาดูมาดูด้วยกันช่วยกัน
ก็ประมาณประมาณสองชั่วโมง
เล่าถึงเรื่องราวการช่วยเหลือนะคะแต่มันมีเรื่องที่น่าขนลุกมากกว่า

คือคุณทองยศเนี่ยบอกว่าก่อนที่จะพบศพนี่นะคะ
หมาในซอยเนี่ยเห่าหอนติดต่อกันหลายคืน
โดยเฉพาะช่วงตีหนึ่งถึงตีสามนี่แหละพี่เขาบอกมันเหมือนเป็นลางลางบอกเหตุนะคะ
ว่าจะมีคนเสียชีวิตหรือว่ายมบาลจะมารอรับเอาดวงวิญญาณของใครไป
คือเขาเชื่อแบบนั้นแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนรู้จัก
ไม่คิดว่าจะเป็นผู้ตายนะคะโดยชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในซอยเนี้ย
พอทราบว่านายสนั่นเสียชีวิตแล้วก็มีหมาหอนมาตลอดทั้งคืนเนี่ย
โอ้โหเขาบอกพากันหัวขนหัวลุกไปตามตามกันเลยอืม
แต่ทีนี้อันนี้เรื่องของความเชื่อของชาวบ้านนะแต่เรื่องของการเสียชีวิต
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะหัวใจล้มเหลวฉับพลันเพราะดื่มเหล้าเป็นประจำ
แล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวด้วยตอนนี้ก็เลยนำศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เดี๋ยวรอญาติมาติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะคะ